มีคลิปเหตุการณ์บนท้องถนนอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่เขาแชร์กัน
จักรยานยนต์คันหนึ่งก็ขี่สายไปสายมาสวนเลน
ถูกรถยนต์เขาชนจนเสียชีวิต
วันนี้ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตามไปเจอครอบครัวของผู้ตาย
เขาบอกว่าฟังเขาหน่อยเถอะ
มันไม่ใช่อย่างที่วิพากษ์วิจารณ์กัน
รถที่ไปชนอะเดือดร้อนเพราะเขาพยายามหลบแล้วแต่เหมือนกับพุ่งมา

คือญาติของผู้ตายบอกว่าเขามีอาการป่วยทางจิตนะครับ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

กูว่ามึงเดี๋ยว
คือขี่ล้ำเลนไปฝั่งนู้นอะ มันถนนสองเลนต้องสวนกันนะฮะใช่ ค่ะ
แล้วเหมือนรถเก๋งสีแดงเขาก็หักหลบ

เนี่ยผ่านบรรทุกมาก่อน ค่ะก็เฉียวเฉียวอะเกือบเกือบโดนชนอะ

จนกระทั่งไปเจอรถเก๋งสีแดง
และผู้ชายคนที่ขี่จักรยานยนต์คันนี้

นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่ตามหลังมานะครับ
แล้วก็มีการโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กกันนะครับ
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่ารถจักรยานยนต์ตายคาที่
อยากให้ลองดูคลิปพี่รถเก๋งซวยจริง
เจอแบบนี้น่าเห็นใจรถเก๋งครับ
แล้วก็ระบุเหตุการณ์ว่าเกิดขึ้นที่ถนนโชคชัยเดชอุดม
ตำบลหนองว่าอำเภอเบนจลักษณ์จังหวัดศรีสเกต

ก็แชร์ออกไปเยอะนะครับคนก็วิพากษ์วิจารณ์กัน

แต่บางคนก็บอกว่าเออเขาอาจจะมีอาการป่วยอะไรยังไงหรือเปล่านะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพยายามติดต่อไปยังเจ้าของคลิปนะฮะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาอยู่ที่อุบลรัชธานีนะครับ
ก็เลยไม่ได้คุยกัน แต่ว่าได้ไปที่ วัดเสรีพัฒนาในอำ
จังหวัดศรีสเกต ที่ตั้งศพของ ผู้เสียชีวิตที่ขี่จักรยานยนต์
ได้คุยกับภรรยาของเขานะครับ
ผู้ตายชื่อนายบัวไลแก้วแดงนะฮะ
ภรรยาชื่อนางหนูกุลนะครับ
ภรรยาบอกว่าสามีเขาไม่ได้เมา
แต่สามีเขามีอาการทางจิตนะครับป่วย
ต้องรับการรักษาจากโรงพยาบาล

วันเกิดเหตุสามีขี่จักรยานยนต์
กลับจากวัดบ้านคล้อเกรดสุริ
แล้วคาดว่าอาการทางจิตน่าจะกำเริบ
ก็เลยขี่จักรยานยนต์แบบที่เห็นในคลิปนั่นแหละ

ไม่ได้ตั้งใจว่าจะขี่สวนเลนป่วนชาวบ้าน
หรือว่าเมาอะไรทั้งสิ้น
อาการทางจิตน่าจะทำให้เกิดอาการขี่ผิดเลนนะครับ
จนเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
เธอบอกว่าตอนนี้ก็กำลังปรึกษากับ
ทางญาติญาติในครอบครัวอยู่ว่า
จะฟ้องร้องคนที่ถ่ายคลิป
แล้วเอาไปโพสต์ทำให้สามีเสียหายไหม
เพราะว่าเขาไม่ได้เมานะฮะ
ไม่ได้เมาค่ะแกกินยาจิตเวท
กินยาจิตเวทค่ะโดนยาฉีดด้วย
ง่วงแกก็เป็นงั้นค่ะ
ก็เดี๋ยวจะปรึกษากันกับญาติญาติก่อนว่าจะเอายังไงค่ะ
ตอนนี้ให้เสร็จเสร็จที่งานศพก่อน
ก็เป็นบ่อยค่ะ
แต่ไม่ไม่แรงขนาดนี้ค่ะ
อันนี้ที่ทางภรรยาเขาชี้แจงนะ
แต่ถ้าฟังนี่ก็คือมันก็อันตรายนั่นแหละ
โดยเฉพาะเป็นบ่อยด้วยอาการแบบนี้ใช่ไหมครับ
ทีนี้ในส่วนของตำรวจนะครับพันธุ์ตำรวจเอกศิราวิทย์นวมดี
ภูมิกับการสพเบนจลักษณ์นะครับเจ้าของท้องที่
บอกว่าในส่วนของคดีเนี่ยตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน
ตกลงแล้วเหตุการณ์นี้ฝ่ายใดเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูกอะไรยังไงกันแน่
คือหลักฐานเนี่ยแน่นอนจากกล้องวงจรปิดของคลิป
ในรถที่เขาเห็นเหตุการณ์เนี่ยคือรถเก๋งไม่ได้พุ่งข้ามไปชนจักรยานยนต์
คนขับรถเก่งก็อยู่ในเลนปกติและให้การว่าผู้เสียชีวิตขี่จักรยานยนต์
ล้ำเลนเข้ามาพยายามเหยียบเบรกแล้วแต่ว่าไม่ทัน
ตอนนี้ก็คือการตรวจหาปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดของผู้ตาย
ว่าจะมีการเมาแล้วขี่จักรยานยนต์หรือไม่
คือก็ต้องถามคนคนที่ที่ถ่ายคลิปไว้ด้วยว่าว่า เร็วแค่ไหนยังไง
แต่ก็ดูก็พอประมาณนะ
เราได้กลิ่นแอลกอฮอล์กับตัวคนขี่มอเตอร์ไซค์ครับ คือคือคนเจ็บเนี่ยเขาเอาเอามาก่อน
ในส่วนของกินอะไรพวกนี้เราก็คงคงไม่ไม่ได้ ดูตรงนั้นครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีการดำเนิน
ยังครับยังครับก็อยู่ในระหว่างการสอบสวนอยู่

สีแดงที่ชนกับมอเตอร์ไซค์นี่เขาก็ไม่สะดวกให้ข้อมูลนะฮะ
บอกว่าตอนนี้ก็กำลังยุ่งอยู่ต้องเอารถไปซ่อม
เพราะว่าเป็นแค่ประกันชั้นสามนะฮะ
ก็เลยต้องดำเนินการเองทั้งหมดนะครับแม่แต่มันก็อันตรายนะ
ใช่ถ้าฟังจากญาติแล้วบอกว่ามีอาการทางจิต
แล้วเป็นแบบนี้จริงขึ้นมาเนี่ย มันก็ต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นสักวันจนได้
เพราะถ้าปล่อยให้คนป่วยมีอาการป่วยทางจิตแล้วก็ขับรถเนี่ยค่ะ
มันก็อันตรายจริงไม่ว่าจะขี่รถจักรยานยนต์หรือว่าขับรถก็ตาม